ส่วนคู่นี้หลายคนยังลุ้นอยู่เลยนะคะสำหรับแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลิน
ก่อนหน้านี้หนุ่มแดนเนี่ยเขาเคยโปรยเอาไว้ว่าเดี๋ยวดูนะ
วันเกิดของแพตตี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์บันเทิงไทยรัฐของเราก็ไปตามติดไปตามดูค่ะ

หน้าเด็กมากคือหน้ายังกับเล่นฮอร์โมนอยู่เลยอะ หน้าก็ยังแบบว่าวัยรุ่นมากๆ อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะยังไงก็ขอ ใช่ยังไงเราก็ขออวยพรนะว่าให้หนังของน้องแพตตี้เนี่ยทวงคืนปังๆแล้วกัน
เพราะน้องบอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดก็คืออยากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องทวงคืนของหนูด้วยนะคะ แต่นี่ยังติดภาพน้องแบบปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นอยู่เลย